สวัสดีครับ อะก็ฟุตบอลไทยลีกนะครับ สวัสดีครับ
ฉลามชนชลบุรีช่วงนี้ก็งับเก่งเหลือเกินนะครับครับ
ชนะ สาม เกมติดต่อกันแล้วก็คีนชีทด้วย ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะ พี ที
ประจวบไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ หนึ่งประตูต่อ
ศูนย์ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับชลบุรี เอฟ ซี ส่วนวันนี้
ครับมีคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมชเลยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับ
เมืองทองเดี๋ยวว่ามาดูความพร้อมกันนะครับย้อนกลับไปดู
เกมเมื่อวานนี้ครับชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านดวล พี ที
ประจวบ เอฟ ซี นะครับ เจ้าถิ่นเองก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่
มั่นใจนะครับมาได้ประตูชัย จากอามาดูออตาล่านะครับ
จังหวะนี้ในนาทีที่ห้าสิบห้าก็พาทีมชนะหนึ่ง
ต่อศูนย์นะครับแข่งห้านัดชนะสี่แพ้หนึ่งมีสิบ
สองแต้มส่วนประจวบนะครับห้านัดมีเพียงหกแต้มเท่านั้นนะครับ
ไปดูเกมอีกคู่นึงนะครับ ที่น่าสนใจเลยนะครับ
นครราชสีมาเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิชยา เอฟ ซี นะครับ
หนองบัวเองอาการไม่ดีนะครับสี่นัดก่อนหน้านี้แพ้รวดยิงใครไม่ได้เลย
โคราชนำก่อน สองศูนย์ นะครับ นาที สี่สิบหก จากทารอนกุสตาโวครับ
จังหวะนี้ หนึ่งศูนย์ ครับก่อนที่ได้ลูกที่สองจากทางด้านมอร์แกนเฟอริเออร์
นาทีที่หกสิบนะครับ ก่อนที่หนองบัวจะไล่ขึ้นมา
ในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ จังหวะนี้ครับ
ขึ้นเกมทางขวา แล้วก็ ลุยเดี่ยวขึ้นมาเลยนะครับ
ก่อนที่จะเป็นบาลอสทาเรรี่นะครับ ซัดลูกนี้เข้าไป
ก็จบเกมนครราชสีมาชนะหนองบัวไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
โคราชแข่งห้านัดมีเจ็ดแต้มส่วนหนองบัวแพ้รวดเลยนะครับ
ห้านัดต้องเร่งฟอร์มเลยนะครับ ครับอีกคู่ครับ
การท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ
ก่อนเกมฝนถล่มฟ้าร้องดูครับโอ้โหเลื่อนการแข่งขันไปประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที
ก่อนหน้านี้ การท่าเรือกับโปลิศ เทโรก็ สัปดาห์ก่อน ก็เลื่อนนะ ครับในกรอบเขตโทษธีรศักดิ์จับแล้วดึง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเกมนี้กลับมาแข่งได้นะครับ
การท่าเรือยิงขึ้นนำก่อนนาทีที่เก้าครับไฮเมนตันโซอาเลส แล้วก็นาทีที่สิบหก
ฟรีคิกตรงนี้นะครับประกรณ์เปรมพักยิงเข้าไปท้ายครึ่งแรกครับ
เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับธนาสิทธิ์สิริพ ลา ได้โอกาสที่จะหลุดเข้าไปแล้วยิงครับ ยิง เข้ามาแล้ว
ดูว่าเข้าไม่เข้าไปติดน้ำครับโอ้โห ประตูที่สามยังไม่ได้ โอ้
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ในครึ่งหลังนะครับ
ธีรศักดิ์เผยพิมายก็ยิงให้การท่าเรือนำเป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับ
ดูกันอีกทีโอ้สนามนี่เหมือนไม่ใช่สนามบอลนะครับ
จบเกมนี่ปลูกข้าวได้เลยครับ
นี่เป็น สามศูนย์ นะครับ แล้วก็นาทีที่ แปดสิบ เนี่ย
ประกรณ์เป็นพักยิงเป็นสี่ต่อศูนย์

ช่วงทดเจ็บการท่าเรือมาเหลือสิบคนด้วยนะครับ
ธนบูลเกษารัตน์โดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดง

จบเกมการท่าเรือถล่มขอนแก่นสี่ต่อหนึ่งนะครับ
ท่าเรือเตะสามนัดมีเจ็ดแต้มส่วนขอนแก่นห้านัดมีอยู่สี่แต้มนะครับ